ดูคำสั่งย้ายห้าเสือนะคะเด้งเส้นผับอีกแล้ว
เพราะว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีเยาวชนเข้าไปใช้บริการในสถานบันเทิง
ก็เลยผู้บังคับการตำรวจภูทรขอนแก่นมีคำสั่งย้ายด่วน
ห้าตำรวจสถานีตำรวจภูทรพลค่ะ
พลตำรวจตรีจิตจรูลศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์นะคะ
ถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่สามฝ่ายเข้าตรวจสอบผับที่ชื่อว่าจัดเต็ม
ตั้งอยู่ในตำบลโจทย์น้องแก่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น

ไปถึงเนี่ยเจอนักท่องเที่ยวกว่าสองร้อยคนนะคะกำลังนั่งดื่มนั่งกินกันอยู่เลย
ไปตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวพบมีสีม่วงเก้าคน
อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยแปดสิบเจ็ด คน
และในจำนวนนี้มีคนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี สามสิบเจ็ด คน
ซึ่งมีเด็กหญิงอายุแค่สิบสามปีรวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ปล่อยปลาละเลยให้เด็กแล้วก็เยาวชนเข้าไปใช้บริการในสถานบันเทิงแบบนี้

เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ตรวจสอบไม่ดูแลให้รอบครอบ

เด็กหญิงอายุแค่สิบสามปีทำไมไปอยู่ในนั้นด้วย
ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้บังคับการเนี่ยบอกว่าพื้นที่ไหนที่มีแบบนี้ในขอนแก่นจะสั่งย้ายให้หมดค่ะ
โดยครั้งนี้พื้นที่สถานีตำรวจภูทรพลเนี่ยย้ายห้าเสือเลยนะคะ
ย้ายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นอย่างไม่มีกำหนด
โดยจะมีการเซ็นคำสั่งในวันนี้ และนอกจากที่จะย้ายไปช่วยราชการอย่างไม่มีกำหนดแล้ว
ยังจะต้องถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ
ซึ่งสำหรับห้าเสือที่ถูกคำสั่งย้ายครั้งนี้ก็มี
พันธุ์ตำรวจเอกธีรัตน์ทิพย์นพทิพย์นพนลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพล
พันธุ์ตำรวจโทวิชัยทองคำรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
พันธุ์ตำรวจตรีธนาตรีศรีลุนช่างสารวัตรงานป้องกันปราบปราม
พันธุ์ตำรวจโทนฤทธิศรีโยธาสารวัตรสืบสวน
และพันธุ์ตำรวจโทจินดาเทพยศรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม
ซึ่งตำรวจทั้งห้านายนี้ก็จะต้องเข้ารายงานตัวในวันนี้ค่ะ